มันเหมือนภาพข่าวที่เขาที่พี่สเก็ตนั่นแหละ
คนบุคคลที่สามนะอายุสี่สิบกว่า
คนในหมู่บ้านให้ความเคารพนับถือนั่นแหละ

เขาบอกว่าถ้าไปแล้วจะ
ไปหาทำลายหลักฐานอะไรต่างนะครับ

ผมก็ตกเป็นผู้สงสัยอยู่แบบนี้แหละครับ

วันที่เขาพลิกศพน้องวันแรกน่ะเจ้าหน้าที่เขาถอด
มีฝ้ายผูกข้อมือนะ แล้วก็สร้อยที่เป็นสร้อยพระน่ะ
เจ้าหน้าที่เขาใส่ถุง ก็เจอเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ย
ก็เลยรู้สึกว่าต้องปลงแล้ว ปีนี้ต้องปลงแล้ว
ปลงไม่ได้ ก็เลยโกนทิ้งเลย ทั้งผมทั้งคิ้ว
อะไรโกนหมดถ้ามีเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิตก็
ให้โกนทิ้ง ที่เป็นเส้นผมเส้นอะไร โกนทิ้งออกไปเดี๋ยวสิ่งที่ดีๆ
อยู่ตำรวจเขาก็มาขอค้นรถ ไม่รู้ค้นเพื่ออะไร
หิ่งห้อยครับ มาสองวันแล้ว ตามความเชื่อก็คือ กี่วัน อืม
ถ้าอากาศไม่บริสุทธิ์หิ่งห้อยก็จะไม่มีแสง แต่มันมาป้วนเปี้ยน
แถวมุ้งผมสองคืนแล้ว ก็มันก็มาประกายแสงใส่
แต่ก็สงสัยอยู่เอ๊ะทำไมมันเข้ามาในบ้าน
มันเหมือนกับมาให้กำลังใจผมหรือเปล่า

ตั้งแต่วันที่สิบครับ
วันที่สิบเนี่ยมาอยู่นี่ตอนตั้งแต่กี่โมง

ต้อยนั่งนี่ครับ ต้อยนั่งนี่แล้วใครอีก ตอน

คือกินนอนอยู่นี่เลยวันนั้นค้างที่นี่เลยครับ

ผมก็กลุ้มใจ เขาบอกว่าผมออกมานาบ่อย
นึกว่าจะออกมาหาวิธีการวางแผนอะไร เขานึก
ไม่ใส่ร้ายป้ายสีผมก็ไม่ถูกครับ ผมก็กุ้มใจ
สมคิดนี่รู้จักชมพู่ใช่ไหม รู้จักครับ

เจอทีหนึ่งครับเจอครั้งหนึ่ง
อืม นานๆจะเจอกันครั้งหนึ่ง

แถวบ้านเขาหรือเจอแถวบ้านเรา บางครั้งก็
เขาก็เดินไปหาเล่นแถวกลางบ้านนะครับ
บางครั้งก็แม่เขาพาออกมาซื้อของตลาดนะครับ ตอนเช้า
อืม ก็เคยเจอกัน

เคยอุ้มสักทีเลยครับตั้งแต่เกิด
ไม่เคยอุ้มน้องชมพู่เลยครับ
เพราะว่าเด็กก็แม่เขาบอกว่า เขาไม่ค่อยไปกับคนอื่นครับ
ทั้งพี่น้องผมก็ไม่ได้ไป ทำงานก็ไปก็กลับมา เพราะว่าเป็นห่วงผมครับ

เหมือนที่แต่ก่อนนะครับ

เหมือนกับถูกกักตัวไว้อยู่ที่บ้าน

ตำรวจเขาบอกไม่ให้ไปไหนเลย ไม่ครับ เขาบอกเรายังไงทำไมเขาถึง

เขาบอกว่าถ้า

ไปหาทำลายหลักฐานอะไรต่างนะครับ
เพราะว่าผมไม่ได้ทำผมก็บริสุทธิ์จริงครับ
เคยอุ้มไหม ไม่เคยอุ้ม ไม่ เคยคุย ไม่ครับไม่เคยเลย ครับไม่ครับ
เห็นแต่หน้าเขาครับเดินผ่านไปผ่านมากับพี่สาวเขา
ถามคำถามเดียวกับพี่สมคิด ถ้าพี่ไปอุ้มชมพู่มันจะร้องไหม
ร้องครับ อืมทำไม
ก็เด็กคนนี้ชอบร้องร้องไห้ อืมร้องจ้าอะไรเงี้ย ครับ
ถ้าคนอื่นไปอุ้มเหรอ ครับ เห็นอยู่ ลานคานะครับเขา
ทำอย่างนี้ก็ร้องไห้ก่อนแล้ว ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลย
พี่พี่หรือพี่สมคิดจะไปอุ้มแล้วจะไปร้อง ครับกลัวเป็นเราครับ
เขาก็กลัวเราจะทำเหมือนกัน ครับ แต่ว่ามีหลักฐาน เรียบร้อยครับ ที่อยู่
ทุกอย่าง ครับ รอมานานนะครับ นั่งรอ เขาจับครับ
ไม่งั้นเราก็เป็นผู้ต้องสงสัยอยู่อย่างนี้ พี่เต้ยยังยืนยันคำให้การเดิมไหมว่าวันที่สิบเอ็ดเราอยู่ไหน ใช่ครับ
ครับ เราอยู่ไหน ไปสวนครับ ตื่นมา ครับ ตั้งแต่เช้า จนถึงกี่โมง
ถึง สิบโมงกว่าๆครับ มีครับตั้งอยู่นู่นก็มีอยู่บ้านก็มีครับ เรามีพยานบ่ คือมี

โปรดติดตามตอนต่อไป